หลังจากที่เป็นประเด็นในโลกออนไลน์ให้ใบ้อักษรทายคำกันอยู่มาพักหนึ่งนะคะ
ว่านางเอกสุดยิเจอหน้าเพื่อนทีไรหวังรวยทางรัฐแนะนำขายตรงตลอดเวลา
เป็นใครหวยมาออกที่สาวมินพีชยาค่ะเออนะคะ เรื่องขายตรงนี่ไม่ใช่มีแค่มินนะ
ก็มีคนอื่นแต่คือก็ไม่ได้จะดูถูกอาชีพใดทั้งสิ้นนะคุณ
ไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นแต่คือเขามีการตั้งกระทู้เอาไว้
ใบ้เพิ่มมาด้วยว่ามีที่บ้านเนี่ยมีธุรกิจที่ต่างจังหวัดออกจะร่ำรวย
ทำไมหันมาใช้ชื่อเสียงชวนคนอื่นเข้าขายธุรกิจขายตรงไปซะหมด
และหนึ่งในผู้ต้องสงสัยเขาว่ามาอย่างนั้นคือนางเอกสาวมินพีชยาค่ะ
งานนี้เจ้าตัวก็ขอออกโรงเคลียร์ชัดเลยว่าเธอและก็ครอบครัว
ส่วนที่ดีเจบุ๊กโกะพูดชื่อในรายการ
มีนบอกว่าไม่ได้รู้จักอีกฝ่ายเป็นการส่วนตัวนะคะ
ไม่รู้ว่าเป็นการถูกเอาชื่อไปแอบอ้างหรือเปล่า
พร้อมฝากให้หลายคนได้ใช้วิจารณญาณในการติดตามข่าวด้วยค่ะ ไม่ไม่ซีเรียสเลยอุ้ยข่าวเล็กมาก เล็กมาก ขายตรงคืออะไร ขายตรงขายตรงหาลูกค้า อ๋อ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ สบายใจได้ ค่ะ มีพี่บุ๊คโกะ ข้องกับเรื่องนี้ด้วยเรา มินไม่ทราบเลยค่ะ โอ้มินไม่เคยเจอพี่บุ๊คโกะเลยค่ะ
ถ้ามีการแอบอ้างคงต้องจ่ายตังค์กันนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าเจอตัวมินมันก็อีกแบบหนึ่งอะเนาะ
แต่ถ้าเกิดว่าแบบไม่เคยเจอตัวมินก็ยังไงรบกวน คือดูกันนิดนึงเนาะ
สำหรับคนผู้บริโภคด้วยหรือว่าคนที่ไม่เกี่ยวข้อง
ซึ่งบินก็ค่อนข้างสนิทแต่ว่าถามว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีนะ
แต่มันไม่ใช่ขายตรงอะค่ะใช่มันน่าจะคนละประเด็นกัน
จริงคนทำเยอะนะ มีคนมาชวนมินก็ดีเหมือนกันนะคะ
ถ้าทำแล้วมันดีสุจริตก็น่าชวน
ถ้าอยากสมัครก็เดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วกันเนอะ คือปัจจุบันยังยังไม่มีแต่อนาคตไม่แน่นะคะ อะอย่างที่สาวมินบอกแหละค่ะ
คุณค่ะทุกอาชีพมีคุณค่าในตัวของมันเองอยู่แล้วแต่ว่าอย่าไปรบกวนใครแล้วกันแต่ ว่ามินเองเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้ยังไม่ใช่ไม่ได้ ทำแต่ถ้าเกิดว่ามีใครชวนเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะเป็นอาชีพ ที่ดีนะ คะ ค่ะ ค่ะคุณ อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองเนาะแต่ ว่าก็อย่างที่คุณบอกแล้วก็ไม่เดือดร้อน